แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจริงรัฐบาลก็เป็นห่วงเนาะ

ก่อนประชุมคอรมอท่านนายกเองก็มีการพูดคุยกัน

แล้วก็บอกว่าอย่างกระทรวงคมนาคมก็ต้องไปช่วยกันเรื่อง
ของการลดปริมาณรถยนต์ที่ปล่อยควันดำ

หนึ่งสาเหตุหลักของการเกิดปัญหาฝุ่นควันในอากาศ
ท่านก็พูดคุยแบบนี้ต่อหน้าสื่อมวลชน
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ดังนั้นหลังจากนี้ให้กระทรวงคมนาคม
เร่งลดการปล่อยควันดำ
ไปตรวจสอบซิเรื่องของควันดำรถยนต์ยังมีอยู่ไหม
รถเมย์ก็ดีรถยนต์ส่วนตัวก็ดี
อีกไม่กี่ปีไทยจะก้าวเข้าสู่การใช้มาตรฐาน
ค่าไอเสียยูโรหกแล้วเนี่ย
ซึ่งมันจะต่างจากประเทศที่เขาใช้วิธีการแบบนี้ด้วย
ไปฟังเสียงท่านนายกช่วงนี้กันนะครับ
คงก็ไปดูเรื่องรถ รถควันดำรถอะไรพวกเนี้ยนะแล้ว ไม่กี่ปีมั้งเราก็ต้องใช้มาตรฐานยูโร ยูโรหก
มาจากสามจากสี่ขึ้นมาห้าแล้วเดี๋ยวจะเป็นหกอีกนี่คือการที่เขาเรียกว่าอนาคตประเทศต้องเดินอย่างนี้มันต้องวางขั้นตอนของมันไว้ถ้าทำวันนี้แล้วก็ทุกคนพอใจแล้วจบ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่
ไม่ใช่การพัฒนาประเทศในทางที่มันยั่งยืนไม่ใช่

แต่ไทยยังไม่ใช้จะเริ่มใช้แล้ว

เมื่อวานได้มีการประชุมคอนเฟอร์เนส์กัน

ให้เตรียมมาตรการรองรับเรื่องของการ
เก็บเกี่ยวฟางข้าวเอ่ยอ้อยก็ดี
ข้าวโพดก็ดีเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวมันจะมีฝุ่นควันไง

ก่อนที่ปลายปีก็จะนำไปทำ

การตัดอ้อยแล้วก็จะมีการเผาล้าง

ส่วนทางด้านของนายวราวุฒิศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ

ในการแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่นละออง

ระยะสั้นแล้วก็สามควบคุมมลพิษนะครับ
พร้อมยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น

ในในพื้นที่ของเราเนี่ย

ฝุ่นมันก็ไม่หายไปแล้วมันก็ยังมีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทุกวันทุกวันมันก็เลยหนักขึ้นแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็คือสาเหตุหลักเลยต้องแก้ไขกันต่อไป

แต่ว่าในส่วนของน้ำท่วมเองยังคงเกิดปัญหาอยู่
ตอนนี้มันถึงขั้นของการต้องเยียวยาแล้ว

ตอนนี้มีผลกระทบทั้งหมดประมาณสัก สี่แสนหนึ่งหมื่น ครอบครัว
มีบ้านเรือนเสียหายประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นหลังคาเรือนครับ

เรื่องการฟื้นฟูเยียวยาต่อไปด้วยนะครับ